และในวันเดียวกันเวลาสองทุ่มครึ่งพบกับศิลปะการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกกับศึกสังเวียนเดือด ONE Championship ที่ยิงสัญญาณสดจากสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมากันเลยทีเดียว
ทั้งมันทั้งสนุกแบบนี้ไทยรัฐทีวีรวบรวมมาให้คุณแล้วถึงหน้าจอ
คอกีฬาห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ

หอยชี้เป้าครับ
หอยชี้เป้า

ได้ทุกกล้องได้ทุกกล้อง

โอเคโอเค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

นักเตะมาครับ นักเตะหรือนักต่อยก็ไม่รู้ คุณ

อดีตแชมป์มวยของ ไอ บี เอฟ

ชื่อในฉายาก็คือคุณอำนาจเกษตรนวมินทร์

นักมวยคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่เตะบอลดีและพื้นฐานทางด้านกีฬาดี
เขาได้ทั้งมวยได้ทั้งโอ้โหได้หลายอย่างอะ

นอกจากเป็นนักเตะด้วยเป็นพยาธิด้วย เอาละครับ เขาฝีมือเขา
แล้วนครราชศรีมามีอำนาจรื่นเริง

การท่าเรือแน่นอน
เพราะตอนนี้ฟอร์มกำลังมาแรง แล้วก็ เป็นอันดับอันดับสองด้วยส่วนนครราชสีมาถึง เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
ด้วยชื่อชั้นด้วยนักเตะด้วยอะไรก็แล้วแต่
ถึงจะมีอำนาจลื่นเริง
แต่ผมเชื่อความสามารถของการท่าเรือ
เพราะฉะนั้นหอย confirm ว่า cancel
การท่าเรือ สี่ หนึ่งเหมือนเดิม สี่หนึ่งเหมือนเดิม
มันจะถูกหรือมันไม่ถูกเดี๋ยวเราจะต้องไปดูกัน
แต่ที่แน่ตอนนี้ ท้ากันไว้แล้วเมื่อกี้ก็โชว์เตะกันไปแล้ว
เบาๆเราไปแข่งเตะบอลกันเลยเปล่า ผมเนี่ยวอร์มมานานแล้วขานี่กระดิกกระดิกอยู่ตลอดเวลา
คุณยังจะมีน้ำหน้ามาแข่งกับ
คุณนั่นแหละยังจะมีน้ำหน้ากล้าสู้หรือเปล่า

ไปอยู่ตรงนี้เสียวลูกบอลเหลือเกิน
ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกับสามพิธีกรสุดป่วนของเรา
เรามาดูเฉลยของคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันครับ

พิธีกรของเราทั้งสามคน
ใครที่สวมนวมชุดบาสลงห่วงได้เป็นคนแรก
พร้อมเหตุผลตอนนี้เราไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
เริ่มกันที่สาวสวยหนึ่งเดียวของเรา

โอ้โหชุดไม่ลงนั่นเ อง ไทยสื่อ ยนต์
มาต่อกันที่หนุ่มหล่ออย่างพี่เบียวกันบ้าง
แม้จะเป็นนักบาสเก็ตบอลเก๋าสุดเก๋า

มาต่อกันที่พี่หอยเล็งแป้นบาสด้วยสายตาอันมุ่งมั่น

โอ้โห ลงไปแล้วล่ะครับแม่

ก็สามารถชุดบอลลงห่วงได้เป็นคนแรก
เทพเมฆเลยจ้าพ่อคุณ
สรุปว่าเกมนี้พี่หอยเป็นฝ่ายชนะครับ

ที่ได้รับเสื้อยืดเป็นของรางวัลจากทางรายการ

ผมเซ็งมากคือ เดียว สะกดคำว่าชนะเป็นหรือยัง เออเออพี่ชี่ชนะแล้วหนึ่งที่อันนี้อันนี้ผมพูดแบบว่าเป็นเชิงวิทยาศาสตร์เลย ถ้าผมชนะมันคือเรื่องปกติ แล้วรายการเรามันคือรายการ entertain ถูกไหมครับผมก็แพ้บ้างแพ้บ้างอะไรบ้าง ทำไม โอ้ย ไม่ใช่แพ้บ้างกับแพ้ตลอดไม่เหมือนกัน ดู เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณเกมนี้คุณ ชนะไปเลยดีกว่า ดู
ไม่อ่อนข้อผมก็ชนะอีก ผมก็ต้อง อ่อนอย่า อย่า พี่หอยอย่าเดี๋ยวพอพี่หอยแพ้แล้วก็มาบอกว่าอ่อนให้ สู้ให้เต็ม ที่ ไม่เอา ไม่เอา เอา อย่างนี้ ดีกว่า เมื่อกี้ที่คุณท้าเราเตะฟุตบอล ผมขอทุกคนจัดเต็ม ผม ขอทุกคนจัดเต็มมา

ได้ครับวันนี้เราแข่งกันสามคนเลย
พิชชี่จะเป็นคนออกกฎกติกา
พี่ล้มเยอะสุดชนะ คุณรู้จัก โรนัลดินโญ่ไหม ค่ะ
มีเบอร์ป่ะล่ะ อยากรู้จัก ทำไม
แล้วก็มาถึงเวลาร่วมสนุกทายผลกับทางรายการแล้วนะครับ
เพียงทายกันเข้ามาว่าพิธีกรของเราทั้งสามคน
ใคร ใคร ใคร สามารถเตะลูกฟุตซอลแล้วล้มพินโบลิ่งได้มากที่สุด
เหตุผลของใครโดนใจทีมงานมากที่สุดรับไปเลย

นอกจากมีผลการแข่งขันที่จะเข้าไปทายกันด้วยแล้วมีเฉลยผลการแข่งขันแล้ว
ก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังของการถ่ายทำของพวกเรามาให้ดูกัน
วันนี้หมดเวลาแล้วนะ ครับอย่าลืมชมกวนกีฬาของเราที่วันไหนดีฮะ ครับผม
ทุกวันเสาร์ครับเจอกันเวลาดีเลยนะครับสิบเอ็ดโมงครึ่งครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สนุกแน่นอน
ครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะครับ

กีฬา สวัสดีค่ะ
ตัวเนี้ยตัวอะไรเฮ้ยมันไม่รู้มันมาหาเราตลอดเลย
เหมือนเหมือนในเทอร์มินอล พิชชี่ท่าไหนก็ได้
แต่พี่เดี่ยวกับพี่หอยต้องข้างเท้าด้านนอกเท่านั้น
ตรงนี้อาจจะเป็นแบบไซก้อยหรืออาจจะเตะแบบนี้ได้หมด

อดี้สแลมตูนบอดี้แลมมีเรื่องกับตูนแน่นอน

คุณจะไซรัชวิน

ผมว่านี่มันอยู่ที่ทัศนคติและแนวคิดนะครับผม

เขาเรียกจิตใจหมกมุ่น เออหมกมุ่น

ถึงไซส์ค่อยเราก็นึกถึงพี่ตูนบอดี้แลม